มีเรื่องดีจากที่จังหวัดพิจิตรมานำเสนอแล้วนี่โอ้โหบอกเลยว่างานแข่งขันเรือยาวที่นี่
การแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานที่จังหวัดพิจิตรเขาเริ่มขึ้นแล้ว คือวันนี้เป็นวันแรก ใช่
ซึ่งคนที่เขาจะมาพูดคุยกับเรานะบอกเลยว่าท่านคือผู้ที่คอยดูแลงานนี้เป็นอย่างดีแล้ว
จะขาดท่านซะไม่ได้ใช่แล้วงานวันนี้ถือว่าเป็นงานที่สุดยอดมาก
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับอยากจะให้ได้เจอกับท่านซะละเกินมาจากที่จังหวัดพิจิตรเลยทีเดียวเชียวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ ต้อนรับท่านวรพันธ์สุวรรณนุชด้วยนะคะ ครับ
จังหวัดพิจิตรเนี่ยจัดงานแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานมาอย่างยาวนาน

แล้วมี ตั้งแต่หลวงพ่อเอี่ยมเป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าคณะวัด
มีจุดเริ่มต้นอย่างไรบ้างคะ
คือเริ่มจากจังหวัดพิจิตรเนี่ยเป็นจังหวัดที่อยู่กับสายน้ำนะครับ

เราก็มีประเพณีอันหนึ่งคือที่เราสำคัญคือการแข่งขันเรือยาว
นะครับเพราะถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ นะครับ ค่ะ
แล้วเรือยาวของเราเนี่ยเรามีความสำคัญคือหนึ่ง

วันที่สองเราได้รับพระราชทานถ้วย รางวัล นี่

จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรรัชกาลที่เก้า นะครับ ครับ

อืม นะครับประเภทแรกเนี่ยก็ประเภทเอ่อเรือยาวเล็ก

สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบอ่าแต่ก็สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบกว่าฝีพาย ก็แบ่งเป็นประเภท
การแข่งขันเลยนะคะ ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะนี่คือความยิ่งใหญ่ของการแข่งขันเรือยาวประเพณี

แต่ว่ายังมีสีสันแล้วก็ความสนุกที่เป็นไฮไลท์ก็คือ
การพาก เรือยาว ภาคเรือ ครับ โอ้ โหแล้วก็ยังมีกองเชียร์ด้วย
คือการพากเรือยาวเนี่ยนะบอกเลยถ้าไม่หายใจทางผิวหนังเนี่ย

ท่านผู้ว่าอยากให้ดูภาพบรรยากาศนี่
โอ้โหเขาพากันมันกันขนาดนี้เลยเหรอครับ ครับ

นะครับเพราะว่าเรือตรงนี้เราก็มาจากเกือบทั่วประเทศนะครับที่มาแข่งเรือเนี่ย
เราต้องคัดออกโดยแต่ว่าเยอะเกินไปต้องคัดออกก็มี

เรือยาวที่จังหวัดพิจิตรนะมันเหมือนกับเป็นศักดิ์ศรี
คือถ้าเรือยาวที่ไหนทีมไหนได้ถ้วยพระราชทานไปแล้วแล้วก็มันเป็นความภาคภูมิใจ
แล้วสักครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าคุณลงแข่งขันเรือยาวแล้วคุณต้องมาที่สนามแห่งนี้

ความสำคัญคือหนึ่งแข่งขันมายาวนาน อันสองชิงถ้วยพระราชทาน อันที่สามเป็นจัดที่บริเวณแม่น้ำน่าน ใช่ ใช่ครับ

เขาบอกว่างานนี้เนี่ยคุณมีสินค้าให้เราได้ไปช็อปไปชิมเยอะแยะมากมายนอกเหนือจากที่เราเนี่ยไปดูการแข่งขันเรือยาวแล้ว

จะเห็นว่าเนี่ยคือ สินค้า ที่เป็น อันนี้เป็นเรือจำลอง

ขนาดเล็กก็มีขนาดใหญ่ก็มี ครับ
หมื่น เอาไว้ตั้งโชว์กัน
นะครับอันนี้เป็น ฝีมือ ครับ ฝีมือ ชาว มีทั้งขนาดจิ๋วแล้วก็ขนาดไม่จิ๋วนะ นี่ถือว่าขนาด
สามารถหาซื้อเก็บสะสมเป็นของที่ระลึกสำหรับงานได้ใช่ไหมคะ
อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือผ้าทอพื้นเมืองเป็นลาย
ดอกบุญนาค นะครับดอกบุญนาคเป็น ดอกบุญนาค
ดอกพุน่าเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดเรา ครับดอกดอกไม้ประจำจังหวัด
สีขาว นะครับแล้วก็สีจังหวัดพิจิตรเราคือสีเขียว ครับ

อ๋อ สวยงาม ครับ ทอพื้นเมืองลายดอกบุญนาค ครับผม
ถือว่าเป็นผ้าทอพื้นเมืองที่โด่งดังของจังหวัดพิจิตร
แล้วก็เป็นของดีของขึ้นชื่อของจังหวัดพิจิตร
มาแล้วเนี่ยอย่าลืมมาดูมาช็อปมาซื้อกลับไปเป็นของที่ระลึกกันได้

นอกเหนือจากงานหัฐกรรมต่างแล้วนะคะ
เพราะว่าเราเนี่ยได้พิสูจน์ความอร่อยมาแล้ว
จากการที่ไปเยือนพิจิตรครั้งก่อน

หิวเลยนะครับ หิวแล้วค่ะท่านมีข้าวสวยรอ

โอ้โหคือปลาร้าสับเนี่ย
เป็นของดีของจังหวัดพิจิตร ครับ อ่า
เป็นของดีที่มาพิจิตรแล้วอย่าลืมลองซื้อติดไม้ติดมือกันไป
คือบางคนเนี่ยนะไม่เห็นข้างใน

เชื่อว่าคนที่อาจจะไม่เคยทานปลาร้ามาก่อนเนี่ยคุณจะลืมไปเลย
แล้วคุณจะรู้สึกว่าอร่อยมากจริง
ถูกต้องแล้วนี่เป็นเคล็ดลับความสวยของดิฉันบอกตรงนี้เลยนะคะ
แต่ว่าไฮไลท์สำคัญของงานแข่งขันเรือยาวที่พิจิตรเนี่ยนะ
ก็คือด้านหน้านี้ค่ะ

ไม่ใช่ฝรงฝรั่งข้าวเม่าข้าวเม่าพูดให้มันชัดๆสิ

มันมีความสำคัญเพราะว่าที่วัดเขาขายข้าวเม่าทอด
แล้วเงินที่ได้เนี่ยผมบอกว่าโอ้โหมีได้เป็นล้านนะ

คือ ช่วงงานก็มีขายนะครับ ช่วงงานปี ที่แล้วเนี่ย ค่ะ ค่ะ
เราทำรายได้ให้กับวัดเนี่ยประมาณสามแสนกว่าบาท
เฉพาะที่ขายในในในในที่ที่บริเวณงานอย่างเดียว ครับครับ
และปกติชาวบ้านเองก็ทำเป็นสินค้าที่จำหน่ายในในวัด อยู่ คือ
คือเขาเล่าให้ฟังว่ารวมแล้วทั้งหมดอะนะ
รอบงานที่เขาขายข้าวเม่ากันขายได้เป็นล้านเลย
เฉพาะขายข้าวเม่าอย่างเดียว เยอะมาก เรียกได้ว่าถ้าไปจังหวัดพิจิตรแล้ว ยอดนิยมมากจริง

ชิมนะลองทำมาแล้ว เหงื่อนี่หยดติ้งติ้งติ้งติ้ง ไม่ใช่ ข้าวเม่าไม่ได้เค็ม ที่เค็ม ใช่ ข้าวเม่านี่เค็มปิดเลย แต่
ไปถึงพิจิตรทั้งทีอย่าลืมไปลองชิม
ยังไม่หมดเท่านั้นของที่ดิฉันอยากได้กลับบ้านมากก็คือ

ลักษณะแบบนี้ที่คุณผู้ชมคุ้นเคยกันดีตั้งแต่เด็กอันนี้เด็ก

แพ็กเกจจิ้งสวยงามคงทนกันน้ำได้กันกระแทกได้นะคะแล้วก็เก็บเป็นของฝงของฝากได้ดีมาก
ครับ นะครับเป็นของขึ้นชื่อที่ที่ไปคนมาเที่ยวพิจิตรก็จะซื้อเป็นของฝาก ว้าว ค่ะ
ลึกได้ นะครับก็มีมะขามแก้วเนี่ยเราก็ปรับแพคเกจจิ้งให้มันดู
สวยงามขึ้น พกพาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมะขามแก้วนี่ขึ้นชื่อมากจังหวัดพิจิตรนะคะเชื่อว่าหลายๆคน หลายอย่างนะ ใช่ค่ะ
ก็มีเม็ดบัวเพราะเรามีบึงสีไฟนะครับ
เรามีทำการทำนาบัว นะครับ ก็ทำเม็ดเม็ดบัวเนี่ยนะครับ ครับ
แกะก็มาทำแพ็กเกจจิ้งสามารถพกพาง่าย
เห็นบอกว่าที่นี่เม็ดบัวคุณภาพมาก
ครับก็พยายามจะผลิตมีทั้งเม็ดบัวแห้งกับเม็ดบัวสด ค่ะ
พยายามจะผลักดันกันอยู่ ครับ นะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน ครับ

แล้วแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหจะเรียกว่าเด็ดจริง
นี่ค่ะ

พิจิตรเรามีส้มโอเนี่ยที่ที่ขึ้นชื่อนะครับส้มโอท่าข่อย
นะครับแล้วเรามีสินค้าพ่อค้าจากประเทศจีนจากไต้หวันเนี่ย

คุณคุณอยู่ตรงนั้นคุณอยู่ตรงนั้น ชอบพิสูจน์นะคุณ
ชนะนะ คุณอยู่นี่พอแล้ว ดูด้วยสายตาแล้วเนี่ยคือเห็นเลยว่าเนื้อเนี่ยจะอวบ อุตส่าห์เดินไปแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวดิฉันหยิบไปให้

อันนี้ขาวแตงกวา อันนี้ขาวแตงกวา
ถ้าข่อยจะเป็นเนื้อสีชมพูด้านใน

เลย อ่าโหมีแต่ของดีทั้งนั้นเลยนะคะที่จังหวัด พิจิตรค่ะท่านผู้ ว่าคะงานเนี่ยเริ่มแล้วใช่ไหมคะวันนี้ ค่ะ ค่ะ

เข้ามาจำหน่ายอย่างเช่นตะก้าหวายต่างๆทำจากผักตบชวา
นะครับผลไม้ต่างที่เรามาโชว์เนี่ยก็มีจำหน่าย
ก็คือเรามีการแสดงนะครับ ดนตรีมีการแสดง
ด้วยงานจัดวันไหนถึงวันไหนคะ
เราจัด สามสิบ ถึงวันที่ แปด นะครับ ค่ะ
และพิธีเปิดจริงก็คือวันที่เจ็ดเสาร์ที่เจ็ดนะครับ

ซึ่งวันเสาร์ที่เจ็ดเนี่ยจะมีขบวนเรือพระยาตรา

อีกเจ็ด เจ็ดลำนะครับ จะมีการซ้อมจากนักเรียนในในพื้นที่
ก็จะมีการจำลองเรือ ทางชลมารคทั้งเจ็ดลำ
เป็น ริ้วขบวนที่สวยงาม งานใหญ่เป็นขบวนที่สวยงามมากครับ
ตามกันได้นะช่วยย้ำอีกทีครับ

ใครจะเที่ยวพิจิตรเนี่ยเริ่มมาได้เลยนะครับ
แต่มีการแข่งขันตั้งแต่วันที่ สามสิบเนี่ยถึงวันที่ แปด นะครับ

จะเริ่มแข่งขันกันตอนเก้าโมงเช้าพิธีเปิด
พิธีเปิดไฮไลท์ก็จะมีเรือทางชลมารคนี้เจ็ดลำ นะครับ ครับ
นักเรียนเป็นพันคนนะครับที่มาที่มาแห่เรือกันทั้ง

ก็รู้ งานใหญ่ขนาดนี้ ค่ะ เป็นพระศักดิ์สิทธิ์ของพระพิจิตรครับ

จังหวัดพิจิตรไปเที่ยวกันได้แบบสองอาทิตย์เต็ม

ไปซื้อสินค้าของดีของจังหวัดพิจิตรที่เยอะแยะมากมายแบบนี้
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่านะคะขอบพระ